คนก็จับตามองถึงภารกิจ
การนำสิบสอง สิบสามทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำ

ยังเป็นแนวทางที่นำออกมา ทางหน้าถ้ำ
ซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่ว่า

ถึงแม้ว่าน้ำจะลดลงมาในระดับหนึ่งแล้ว
แต่อุปสรรคขวากหนามยังมีเยอะ

เฉพาะเจ้าหน้าที่เนี่ย

ต้องใช้เวลาตั้ง๕๖ชั่วโมง
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ความปลอดภัยของสิบสามคน

แล้วนำกลับออกมามีปัญหาสักหนึ่งคน

ขออย่ากดดันว่าจะช่วยได้เมื่อไหร่
ลำพังแต่กดดันจากน้ำ

ฉะนั้นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง

หาโปร่งหาปล่องหาโพรง

แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางคู่ขนานล่าสุด

ได้ระดมกำลังทั้งทหาร

ปูพรมสำรวจ รอบถ้ำ

นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ดรธเนศวีระศิริ

เป็นแนวทางที่ต้องทำคู่ขนาน

กำลังขุดโพรงหรือปลอก

มันเป็นพื้นที่โล่งครับแล้วเดินตามแผนที่พิกัดโดยใช้ใช้เข็มทิศเนี่ย
ขนานมันขนานไปกับแผนที่ด้านบนเนี่ยครับ
มันจะไปเจอช่องที่ผมบอกว่าหินหล่นมันขวางอยู่ ครับ
แล้วพอหินหล่นเนี่ยผมเอากล้องส่องเข้าไปได้เจ็ดเมตรเนี่ย
มันยังไปต่อได้อีกครับใช้ผมใช้กล้องโบสโคปส่องเข้าไปครับ
แล้วลองจุดควันไฟเนี่ยควันไฟเนี่ยมันมันถูกดูดเข้าไปในช่องนี้ทั้งหมด
ครับ ก็ พูดเรียกง่ายว่ามันไม่ฟุ้งกระจายอะฮะ
ก็แปลว่าตอนนี้ กำลังดำเนินการขุดเจาะตรงนี้ต่ออยู่หรือครับ
ใช่ครับทำการสกัดนะครับผมไม่ใช้คำว่าเจาะนะพี่สุภาพ
ฮะผมใช้คำว่าว่าสกัดเพราะถ้าเจาะเนี่ย
แสดงว่าต้องใช้เครื่องเจาะมาเจาะผนังทึบแต่อันนี้หินมันขวาง
เราก็แค่สกัดให้มันแตกแล้วย่อยมันออกมาเพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้เครื่องมือหนัก
ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไมดรธเนธไม่ไม่อะไรอะ
ไม่ประสานกับทีมงานเพื่อที่จะไปมารุมมาตุ้มกันตรงนั้นครับ ผมประสานตลอดครับ
เอ่อทุกทุกทุกฝ่ายรับทราบครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นผมบอกว่ามันเป็น
ทางสำรองเพื่อจะส่งอาหารให้เด็กเด็กตอนยังไม่เจอเด็กครับ
พี่จำได้ไหมฮะที่ผมบอกว่าจะใส่ลูกบอล ใส่อะไรลงไป ใช่ใช่ ใช่
แต่ปรากฏว่าหลังจากวันนั้นแค่วันเดียวเราก็เจอเด็กครับพอเจอเด็กปั๊บ
ภาระหลักหนักก็ตกไปอยู่ที่เรื่องของการสูบน้ำ ครับ
ดังนั้นการสูบน้ำท้ายด้านท้ายของผมจริงมันตรงตำแหน่งเดียวกัน
ใกล้ใกล้กันเลยเนี่ยลงมาร้อยเมตรจากจากโพรงเนี่ยนะครับครับ
มันเป็นรอยเลื่อนแล้วน้ำมันดูดมันมันไหลลงไปข้างล่าง
เข้าไปเติมในถ้ำครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เลย

ดูที่น้ำในถ้ำจะลดเร็วแค่ไหน

ท่านผู้บังคับบัญชาสูงขึ้นไปเนี่ย
เรียนว่าต่อไปตอนนี้เราจะต้องกลับ

นะครับก็ยังดำเนินต่อครับไม่ได้ทิ้งครับ

ประเมินได้ไหมครับว่า
การสกัดจะไปถึงจุดที่หมาย

ผมต้องคืบเข้าไปนะครับ

กล้องโบสโกปเนี่ยว่ามันเป็นโพรงเนี่ย

แต่ว่ามันน่าจะเป็นไปได้ก็จะถึงที่ทางออก
เนื่องจากว่ามันมีลมเย็นด้วยไงครับ

ลมเนี่ยนะครับมันไม่ใช่พัดออกมาหาผม
เวลาผมเอาหน้าเวลาหน่วยงานน้องทหาร

มันเหมือนเหมือนเย็นเย็นแต่ดึงเข้าไปข้างใน

มีโพรงต่อถึงกันกับช่องโพรงที่เราดูอยู่

อากาศที่อยู่เหนือน้ำเนี่ยมันก็ต้องเคลื่อนตามถูกไหม
เพราะฉะนั้นแน่นอนผมอยู่ท้ายถ้ำก็ถูกดูด
เพราะฉะนั้นสันนิษฐานจากหลักวิทยาศาสตร์
โพรงที่ผมกำลังศึกษาอยู่นี่คือโพรงที่เข้าถ้ำแน่นอน

จะยากหรือยากง่ายอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับโพรงที่ว่านี้โพรงที่ว่านี้

ถ้าโดยแผนที่นะกว่าจะไปถึงจุดที่เด็กอยู่เนี่ย

เอ่อจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เขาเข้าไปว่า

หรือเป็นเนินนมสาวด้วยซ้ำครับ

บนมันมีช่องแล้วมีหินหล่นไหมเขาบอกมีถ้าอย่างนั้นแสดงว่าประมาณห้าร้อยถึงแปดร้อยเมตรมีสิทธิ์เป็นไปได้เขาบอกเขาเดินเลยเนินนมสาวมาเนี่ย นะครับ ครับ
เรายังยังไม่สามารถบอกตัวเลขที่ชัดเจนได้แต่น่าจะใกล้มากครับ ฮะฉะนั้นตอนนี้
พร้อมที่จะเอาเด็กออกมาได้
ทางอาจารย์ก็หยุด แต่ว่า ถ้าทางของอาจารย์เจาะลงไปได้ถึงก่อน ผมก็เป็นทางสำรองไป
ข้างล่างก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็ลด
ยังไงก็ต้องดูดน้ำต่อแต่ ว่าผมก็จะเรียนเรียนว่าดู น้ำต่อ
เรียนผู้บังคับบัญชาว่าทางด้านนี้เจออย่างนี้ท่านจะทำยังไงเราตัดสินใจร่วมกัน
ท่านก็จะมีบัญชามาเราก็จะรีบจัดการ
เพราะหน่วยงานทหารมธบสามเจ็ดกับทีมโรยตัวเชียงใหม่และกระบี่
เขาเป็นทำคนทำตั้งแต่ต้นแล้วตอนนี้นะครับ
ต้องต้องสกัดปล่องและโพรงกว้างแค่ไหนถึงจะโรยตัวลงไปได้ครับ
ตอนนี้มันกว้างประมาณเมตรสามสิบความสูงประมาณแปดสิบเซน
แต่มันพอไปบางช่วงมันก็จะใหญ่ดูจากกล้อง
บางช่วงก็จะเล็กแคบลงมาแต่อยู่ประมาณนี้ฮะ
จะอยู่ประมาณเมตรสามสิบความกว้างและสูงแปดสิบเซนเก้าสิบเซน
ครับทีนี้ถามใหม่วันต่อวันเนี่ย
เจาะลงไปได้สักคืบสักศอกสักวายังไงไหมครับ
สกัดครับพี่ ครับสกัดสกัด ผมใช้
ผมใช้ค้อนทุบเอาสว่านนำร่องแล้วก็ทุบมันก็แตก
เพราะมันเป็นหินปูนครับมันก็คงคืบได้เยอะพอสมควรเพียงแต่วัน

เราก็เลยหยุดชะงักมาระบายน้ำ ครับ

นายกใช้ทีมทีมไหนเป็นคนสกัดครับ

ใครไปทางไหนไปถึงก่อน

ยังมีการสำรวจหาโพรงอื่นปล่องอื่นไหมครับ

เผื่อว่าจะหาจุดอื่นได้ที่สะดวกกว่าจุดที่ดรธเนธ ดูอยู่
ครับครับก็มีครับ
อย่างเมื่อคืนนี้มีนายตำรวจท่านหนึ่งท่านโทรมา

ผม อ๋อ ผมเนี่ยอยู่ท้ายสุด เวลาอากาศมันมัน

โพรง ปลายถ้ำที่ดรธเนศอยู่กับศูนย์ปฏิบัติการหน้าถ้ำเนี่ย
ต้องเดินเข้าไปนานไหมครับกว่าจะถึงกัน

หมายถึงว่าที่ที่หน้าถ้ำที่ที่หน้าถ้ำที่ศูนย์บัญชาการเขาอยู่เนี่ย
ครับอยู่ห่างกันมากครับ
มากกว่าสิบโลมั้งนะครับ
แล้วอาหารการกินที่ดรธเนศกับทีมงาน สกัดกันอยู่เนี่ยเขาส่งกันยัง
ต้องห่วงมีพี่น้องทำอาหารส่งมาทหารเขาก็ไปรับมาไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องอาหาร
เพียงแต่การขึ้นลงนี่เหนื่อยอย่างผม
ผมก็ขึ้นลงลำบากเพราะก็อายุเยอะแล้ว
แต่ว่าก็ไปหลายรอบฮะมีอยู่คืนหนึ่งผมอยู่ถึงตีสามเลย ครับแล้ว
แล้วมีที่พอจะโทษพอจะซุกหัวนอนได้ไหมครับข้างบน
ได้ครับได้ก็คือนอนกับพื้นนะฮะพื้นดินนะฮะอืมคือถ้าถ้า
ถ้าจะกลับก็ต้องเดินออกมาประมาณเก้าร้อยเมตร
แต่มันลนขึ้นเขาลงห้วยลงมาเรื่อย

ตอนขาไปแต่ขากลับก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
แต่ถ้าจะนอนตรงนั้นก็มีเขาก็ไม่เคยนอนกันอะไรอย่างนี้
สรุปอีกทีนะฮะว่าตอนนี้ทีมของทหารยังอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ ดำเนิน การสกัดต่อ ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับใช่ครับผมคุยกับท่านพลตรีสายันแล้ว

การปูพรมหาปล่องอื่นโพรงอื่นก็ก็

ก็ว่ากันไปครับคนทำด้วยครับคนทำเลย

เอาล่ะครับขอบพระคุณและขอให้กำลังใจดรธเนธนะฮะ

ขอบคุณครับดรธเนศ
วีระสิรินายกสมาคมวิศวกรรมสถาน
นี่เป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรม เขาได้แสดงให้คนไทยเห็นว่า
นี่แหละ สมาคมวิชาชีพ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง
ที่ต้องออกมาเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวม

มาถึงเรื่องของโค้ชเอกหน่อยครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาอารมณ์และความรู้สึกของผู้คนในสังคม

มิติหนึ่งออกมาในแนวว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะโค้ชเอกเป็นคนนำเด็กเข้าไป
แล้วนำมาสู่ปัญหามากมายนำมาสู่ความยุ่งยาก
แต่มิติหนึ่งที่คนไทยได้เห็นก็คือว่า
มิติที่โค้ชเอกยอมเสียสละช่วยเหลือเด็ก

ทำทุกอย่างเพื่อให้เด็กอยู่รอดจนตัวเองป่วย
มีภาพออกมาเยอะนะครับ
แล้วมีข่าวออกมาซึ่งยังไม่ได้
มีความชัดเจนเป็นข่าวต่างประเทศ
ว่าครูไม่ได้พาเด็กเข้าถ้ำนะ

ผู้ปกครองโทรหาครูคือโค้ชนี่แหละ
หลังจากที่เด็กหายไปหลายชั่วโมง
ครูอยู่ห่างจากถ้ำประมาณหนึ่งกิโล

เราควรจะขอบคุณครูท่านนี้ที่ท่านเสียสละ
กล้าหารที่พบเด็กในถ้ำ

จากผู้ปกครองที่ให้สัมภาษณ์กับ

แต่ถึงข้อความนี้จะไม่ใช่

เป็นเพียงคอร์สที่ผิดพลาด

ไม่คิดว่าหลังถ้ำหลังเข้าถ้ำ

และไม่คิดจะติดนานประการใด
ขอโทษที่ทำให้ลำบาก
ขอโทษที่ยุ่งยากและหวั่นไหว
ไม่มีแรงจะเอ่ยพร่ำคำใด
มีแต่ความเสียใจสิ่งที่เป็น
ขอบพระคุณที่ทุ่มเทกันสุด
ไม่ได้พักไม่ได้หยุด

ทุกทุกจุดตรากตรำและลำเค็ญ
ทุกความยากเย็นจะจดจำ
เธอไม่ใช่จำเลยสังเวยโทษ
แต่เป็นโค้ชช่วยชีวิตอยู่ในถ้ำ
ถึงประมาทแต่ความดีที่เธอทำ
จะเป็นความทรงจำในใจคน
จะเป็นความทรงจำในใจคน

ครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใครครวนมันคุ้มกันหรือเปล่า
ตัดอกตัดใจบางเถิดนาคนดี
แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ
ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหมเข้าใจเธอ
นี้ยังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมี
อย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม
ทิ้งไว้ในอดีต
อยู่แห่งไหนหรือเป็นใครเคยช้ำโศก
ใช่เพียงตัวเราที่อับเฉา ยับเยิน
ชีวิตของคนเราพบผ่านหลายหลาก
สุขสมหวังมีปวดร้าวปนเป
วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป
ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา
โอ้พรนั้นได้ศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาล
สู่แดนดินแด่ตัวเธอผู้ช้ำตรมในดวงใจ